เรื่องแรกนี้เรื่องของต่อหัวเสือที่รุมต่อยเด็ก
เมื่อวานเราก็นำเสนอเรื่องนี้แล้วนะคะ

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของบ้านเลย
เด็กสองคนหกขวบกับสามขวบก็วิ่งเล่นกันอยู่
แล้วพอต่อหัวเสือเนี่ยมันมากันทั้งฝูงเลยค่ะ

ท้ายที่สุดแล้วแม้น้องจะพยายามหนี
แต่ว่าน้องผู้หญิงเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปถึงที่บ้าน
ยังเจออยู่เลยเป็นต่อหัวเสือบินอยู่แถวบ้าน
บินว่อนเลยนะฮะเหตุการณ์ที่ต่อหัวเสือแตกรัง

เด็ก เล่นกัน อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูเลยค่ะ
นี่แหละค่ะจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่บ้านคลองกลาง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายเขียนภูมิศิลา
เป็นคุณตาทวดของน้องที่เสียชีวิต
แล้วผู้สื่อข่าวของเราคุณสุดปรีดาเนี่ยนะ
ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุ
ก็บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมสภาพโดยรอบ
ก็คือเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง

ตรงจุดนี้เนี่ยแหละค่ะมีกอไผ่ขึ้นเป็นกออยู่แน่นเลย
สลับกับต้นไม้ต้นอื่น

ไปเจอกับคุณตาของเด็กด้วยนะคะ

หลานสองคนคนโตคือเด็กหญิงกล้าตะวันภูมิศิลา
หรือว่าน้องตะวันอายุหกปี
กับหลานคนเล็กคือเด็กชายธีรชัย

อายุสามปีทั้งสองคนเนี่ย
เขาเล่นกันอยู่ที่บริเวณลานหน้าบ้าน
จนถึงตอนประมาณบ่ายสามโมง
ตอนนั้นมีลมพายุพัดมา
แล้วน้องเขาก็เห็นว่าเออฝนมันจะตกแล้ว
เนี่ยสองคนคนโตน้องตะวัน

เขาเล่นกันอยู่แล้วเห็นว่าพอฝนจะตกแล้ว

แล้วน้องเขาก็จะกลับบ้าน

น้องชายคนเล็กเนี่ยนะก็เดินนำหน้า
ส่วนคนพี่เด็กหญิงกล้าตะวัน
หรือว่าน้องตะวันเนี่ยก็ปั่นจักรยาน
จุดตรงนี้มันมีทั้งกอไผ่ทั้งต้นโมกอยู่
ตอนนั้นลมมาแรงมากคุณผู้ชม
กิ่งไผ่มันก็ไปฟาดถูกรังต่อหัวเสือ
แล้วมันก็หล่นลงมากับพื้นนะคะทีนี้ต่อแตกฮือมาเลยอะ
มันประกอบกับจังหวะที่น้องทั้งสองคนเดินมาผ่านตรงจุดนี้พอดีเลย
ต่อหัวเสือทั้งฝูงเลยค่ะรุมต่อยเด็กทั้งสองคน
น้องต้นแบบเนี่ยนะอยู่ข้างหน้ารีบวิ่งออกไปก่อนเลย
ส่วนพี่สาวน้องตะวันเนี่ยทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งตามน้องชายไป
ปรากฏว่าไปสะดุดล้ม น้องผู้หญิงเนี่ยนะคะน้องตะวันเนี่ยสะดุดล้ม
ต่อหัวเสือทั้งฝูงเนี่ยก็บินไปแล้วก็ไปต่อยน้องตะวันนะคะ
เด็กเขาก็พยายามที่จะช่วยตัวเองนั่นแหละแล้วก็ไปวิ่งไปถึงที่บ้านที่อยู่ติดกัน
ตอนนั้นเนี่ยคุณยายเลี้ยงหลานอยู่หลานขวบสามเดือนนอนอยู่ในมุ้ง
พอเห็นว่าหลานสองคนวิ่งมาเนี่ยยายก็โอ้โหอยากจะช่วยหลานนะคะ
เอาหลานเข้ามุ้งก่อนเลยให้หลานไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แต่ตอนที่เอาหลานเข้ามุ้งปรากฏว่าต่อหัวเสือก็ตามเข้ามาอีก
แล้วมารุมต่อยทั้งสี่คนนะคะคนที่โดนมากที่สุดเลย
คือน้องวัยหกขวบน้องตะวันนั่นเองนะคะ
ทีนี้พอหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็มีเข้ามาทำลายรังต่อหัวเสือ
แต่จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยนะ
ยังเจออยู่เลยต่อหัวเสือยังบินอยู่อยู่ตามพื้นบ้านเกาะอยู่ตามมุ้ง
ตอนที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์อยู่ก็ยังบินวนเวียนอยู่อะค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณยายคือคุณยายบัวหอมภูมิศิลาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราทำกราฟิกนี่แหละ
ซึ่งยายเล่าถึงจังหวะที่จะช่วยหลาน
เพราะว่าตอนที่หลานสองคนวิ่งมาเนี่ยยายจะพาไปหลบในมุ้ง
พอเปิดมุ้งปั๊บเนี่ยตัวตอบมันทั้งฝูงใหญ่เลยค่ะ
บินเข้าไปในมุ้งก่อนทีนี้ยายกับหลานก็บอกว่าอยู่ในมุ้งไม่ได้แล้ว
จะต้องพาออกมานอกมุ้งแล้วก็เอาที่นอนมาทับมาปิดหลานเอาไว้
เพื่อไม่ให้ต่อมันบินเข้ามา
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณยายบอกว่าให้หลานนอนนิ่งอย่าขยับนะ
จังหวะนั้นเองค่ะมันเป็นจังหวะที่ฝูงต่อ
มันเห็นแสงไฟอยู่อีกจุดหนึ่งต่อมันก็เลยคิดว่าตรงนั้นมีคนอยู่
ก็เลยบินไปตอมไฟตรงนั้นแทน
แล้วคุณยายบอกว่าโอ้โหกว่าจะพาหลานทั้งสามคนออกมาจากบ้านได้
ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลได้ก็กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ
แต่ทีนี้น้องตะวันหลานสาวคนโตวัยหกขวบเนี่ย
คือเขาโดนเยอะที่สุดนะคะต่อหัวเสือทั้งฝูงรุมต่อย
ได้รับพิษจากเหล็กในรุนแรงมากแล้วน้องก็เสียชีวิต
ส่วนหลานอีกสองคนวัยสามขวบคือน้องต้นแบบแล้วก็น้องก้านพลู
ที่อยู่ในมุ้ง๑ขวบสามเดือนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้หลานทั้งสองคนอาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้ว
หมอบอกว่ายังอยากให้อยู่โรงพยาบาลก่อน
อยากให้เฝ้าติดตามอาการอีกสักระยะหนึ่ง
ซึ่งทางด้านนายแพทย์โชคชัยมานะดี
อำนวยการโรงพยาบาลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

บอกว่าต่อหัวเสือมีลักษณะพิเศษนะ
เพราะว่าสามารถต่อยซ้ำได้หลายครั้ง

แล้วพิษของต่อหัวเสือค่ะก็รุนแรงเหมือนกัน
รุนแรงเหมือนกันโดยพิษเหล็กในของต่อหัวเสือเนี่ย
ทำให้คนที่ถูกต่อยเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้
แล้วถ้าเกิดว่าแพ้หนักนะคุณผู้ชม
ทำให้ระบบหายใจล้มเหลวเกิดภาวะไตวาย
รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นไปได้
หมออยากให้เอาเหล็กในของต่อออกก่อนนะครับ
ใบมาแล้วก็แล้วก็เว้นช่องว่างไว้กดลงไปตรงเหล็กใน
ทำให้มันโผล่แล้วก็ใช้ที่จัดเล็บดึงออกมา

อันที่สองก็ใช้พวกประคบเย็น
นะครับอาจจะเป็นน้ำแข็งในตู้เย็นหรืออะไรเนี้ยประคบ
เพื่อป้องกันการสเปรดการลามของของพิษไป

นี่ค่ะคุณหมอก็แนะนำวิธีการเบื้องต้น
แต่อันนี้มันในกรณีที่อาจจะโดนตัวเดียวต่อยไง

คือก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุดนี่แหละ
โดยผอโรงพยาบาลกบินบุรีก็ฝากแจ้งเตือนมาด้วย
ว่าถ้าเกิดถ้าบ้านไหนสังเกตว่ามีรังต่อหัวเสือ
หรือว่ารังของแมลงของสัตว์ต่างที่คิดว่าเป็นพิษเป็นภัยเนี่ย

รีบแจ้งผู้เชี่ยวชาญให้เอาเอาออกดีกว่า

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ